ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
มาเจอกันสามคน
วันอังคาร สดใส กรุงเทพดูจะสดใส วันอังคาร

ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจไปให้แบบว่าชาว เชียงราย
เชียงใหม่แม่ห้องศรหนักมาก
คืออยากจะให้เป็นเขตแบบภัยพิบัติเลย
อยากจะให้ประกาศเป็นแบบนั้นเพราะว่า
ถ้าสมมุติว่าไปดูภาพมันเหลืองไปหมดเลยนะคะ
คือแบบขมุกขมัว
ไม่ใช่แบบสีแบบใสดูแล้วโลกสดใสไม่
ใช่มันเป็นแบบสีเหลืองถ้าถ่ายภาพออกมาเนี่ย
ลองดูมันดูเป็นภาพ เหลืองๆไปหมด เลยอะ ใช่เอาอย่างนี้เมย์พี่ไปเอ่อที่ลาวอะ ขนาดตัวเองร่างกายแบบแข็งแรงมากนะแบบเป็นคนที่ออกกำลังอย่างเงี้ย พี่กลับมาเมื่อเช้านี่พี่ป๊อก ป๊อกป๊อกแบบโอ้โห ป๊อกแบบคำว่าน็อกอะคือน็อกน็อกจริงๆอะ เหมือนอากาศพิษจริงๆอะอันเนี้ย ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะฮัลโหลฮัลโหล เจ็บคอไหม น็ อกไปเลยใช่ไหมค่ะคือ ชาวแม่สายจังหวัดเชียงรายเองเขามีการรวมตัวกันเลยนะคะเพื่อที่ โอ้ย โอ้ย
มีการยื่นหนังสือให้กับในอำเภอแม่สายให้
ล่าสุดนายพุทธิพงศ์สิริมาตรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็เดินทางไปประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะ
ก็เป็นส่วนชายแดนไทยเมียนมาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองแล้วก็หมอกควันนะคะ
ซึ่งกรณีนี้ก็มีการขอให้ทางจังหวัดประสานกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเผาพื้นที่ทางเกษตร
ก็คงต้องนำเสนอไปยังรัฐบาลเพื่อดำเนินการนะคะ
เพราะว่าถือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
แม้ว่าระดับจังหวัดเองก็จะมีการสัมพันธ์ต่อกัน
แต่สภาพของปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นวงกว้างอะค่ะ
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเองก็มีความหลากหลายของกลุ่มที่อยู่อาศัยด้วย
ส่วนข้อเสนอให้ทางจังหวัดประกาศเขตภัยพิบัติจากภาวะฝุ่นละออง
ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะตามมา หลายด้านนะคะ
ก็คือถ้ามีตัวอย่างจากการประกาศช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
ขณะที่ปัญหามาจากนอกประเทศซึ่งเราเนี่ยก็คือประเทศไทยควบคุมไม่ได้
ดังนั้นจึงจะแก้ไขปัญหาภายในให้ได้ดีที่สุดก่อน
โดยในครั้งนี้ก็จะรับฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
เพื่อที่จะมีการปรับ แล้วก็เพิ่มเติมการทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ทีนี้ไปดูที่ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษ
ก็มีการประกาศเรื่องของคุณภาพอากาศ
เหนือเกินเกณฑ์มาตรฐานไปยี่สิบเก้าพื้นที่ด้วยกัน
เป็นโซนสีแดงเลยนะคะที่เรียกว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ ห้า พื้นที่

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
คุณภาพอากาศตอนนี้อยู่ในระดับปานกลางถึงดีมาก
ของเราใช่ไหม

กรุงเทพปริมณฑลภาคกลางแล้วก็
ภาคใต้ตะวันออกด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นภาคเหนือตอนบน
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมถึงสี่เมษายน
อันนี้ก็คือต้องเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวัง
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากรุงเทพเราก็เป็นลูก

ตอนนี้เชียงใหม่อยู่แรงค์สิบแปดของโลก

ประเทศกรุงเทพไม่มีเนอะไม่ไปติดต่อเขา

สอง ค่ะ โอเค ลูกยังสบายใจ

เห็นที่เขาแชร์กันที่แบบเชียงรายที่อะไรที่ว่า
ไหนจะโรงพยาบาลเด็กแรกเกิดเอ่ย

คนเข้าโรงพยาบาลนะสี่พันคนต่อวัน

สี่หมื่น อืม พอๆกับ นี่เลยไหมเนาะ
วันละสี่พันตอนนั้น ตอนที่เป็นโควิดสี่พันเราเอาอยู่เพราะเป็นแค่หวัด

บางคนอาการแรงอาการไม่แรงมันยังมีแบบอยู่บ้านได้
แต่อันนี้ส่วนใหญ่จะวิกฤต
อืมเพราะเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไอ้แค่เจ็บคอพี่ว่าถ้าคนแค่เจ็บคอนิสัยคนไทยอะ
ก็คือรักษาตัวเองนอนพักผ่อนอยู่บ้านแล้วกินยา
อันนี้คือเขาไม่จำเป็นเขาก็ไม่ไปหาหมอ

แต่ขณะเดียวกันที่เราบอกว่าหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงการออกนอกที่แจ้ง
เขาก็ย้อนกลับมาถามเราแล้วจะเอาอะไรกิน

จะเอาอะไรกินอะเธอตอบแม่จะไปสวนไหม

ใช่แต่เอาตรงแม่นี่ในฐานะที่เราเป็นคนเหนือ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันยากเพราะว่า

เราอยู่กรุงเทพเรายังมีทางลอดทางเชื่อม
เดินใต้สะพานนี้ที่นู่นมันไม่มีมันอยู่ไกลกันแม่
มันก็ต้องเดินออกไปปั่นจักรยาน
หรือไม่ได้มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปสวนไปไล่ไปอะไรอย่างนี้

ชีวิตของเขาวิถีชีวิตของเขาคือการปั่นจักรยาน อ่า
แต่พี่ในฐานะที่ตัวเองเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะ

มันคือทุกคนร่วมใจกันเผา

ฉันไปถามคนเราว่าเฮ้ย ไม่ไม่ไม่แสบจมูกกันเลยเหรอนี่คือฝุ่นที่มันอันตราย
เขาก็แบบว่า มันเป็นช่วงเนี้ยช่วงหน้าเขาคิดว่ามันเป็นหน้าร้อน ของ
ของสปลาวเองเนี่ยจริงต้องบอกว่าปีที่ผ่านมา
เขาจัดอันดับก็คือขยับขึ้นมาด้วยนะคะเรื่องของปริมาณฝุ่น
เคหน่อยใช่ไหมคะตอนนี้ขยับแรงขึ้นมาอีก คือเอาง่ายแต่รัฐบาลจะต้องมีกฎ
กดเข้ามาเลยว่าเฮ้ยอะไรคืออะไรคือจะต้องมี step by step อะ
ว่าเฮ้ยกฎอันนี้ห้ามห้ามทำนี้ห้ามทำนั่นห้ามเพราะว่าถ้าสมมุติ
เราใช้กฎหมายที่นายกตู่พูดอะถ้าใช้กฎหมายปุ๊บก็เหมือนกับ

ถ้าสมมุติเราไปจับเอ่อไปจับคนที่เขาเผาไล่
ไหมลูกเตรียมปลูกมัน เตรียมปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย ข้าวโพด
เพราะครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าประเทศไทยเราลนรงค์ให้ปลูกข้าวโพด
เพราะว่ามันเป็นอาหารสัตว์ที่ส่งได้ทั่วโลก
เรารณรงค์เขาแต่เราไม่เคยบอกเขานี่
ว่าไอ้ตอนที่ไปเก็บเกี่ยวช่วงฤดูจะทำยังไง
คือจริงตอนนี้ถ้าเอาปัญหาแบบการแก้ปัญหาระยะสั้น
เราเอารถไถเอาอะไรไปให้เขาก่อนเลยได้ไหม
แบบให้หน่วยงานภาครัฐไปทำให้ก่อนได้ไหม
มันจะได้ลดการเผาแบบแบบเฉพาะหน้าไปก่อนนะตอนนี้
กี่ไร่เหรอคะแล้วมันจะต้องใช้อีกกี่ล้านคันล่ะคะ
ประเด็นคือตอนนี้อนุมัติงบก็ไม่ได้แล้วด้วย
ไม่ได้แล้วที่สำคัญให้เราหยุดนะ
ให้เราหยุดนะทุกคนในประเทศไทยไม่เผาเลย
แม้แต่จุดเดียวนะ รอบบ้านเขาเผามันก็มาบ้านเรา
เราอยู่ตรงกลางลูกเห็นไหม
อย่างเช่นเรามีแม่น้ำโขงกั้นเนี่ยเรามีแม่น้ำโขง

เหลี่ยมทองคำอาจจะต้องโดนสองอย่างเลยคืออะไร
เขาก็ทำกันเพราะว่าเขาก็อาชีพหลักของเขาคือ

พื้นที่เรื่องของการปลูกแบบพวกข้าวโพด
เลี้ยงสัตว์หรืออะไรอย่างนี้มันขยายพื้นที่ไปทางสปปลาวเอง
แล้วก็ทางเมียนมาเองเขามีการแบบว่าปลูกกันเยอะด้วยตะเข็บรอบตรงนี้หมดเลย
ดังนั้นอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าโอเคเรามีการจัดการก็คือเราพยายามจัดการพื้นที่ในประเทศของเราก่อน
ส่วนต่างประเทศเนี่ยโอเคมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างต่างประเทศดังนั้นเนี่ยอาจจะควบคุมได้ยาก
ดังนั้นมันก็ต้องมาควบคุมของในประเทศไทยก่อนเพราะพี่น้องบอกว่า มันไม่ไหวจริงๆนะคือ ต้องมี การยื่น หนังสือแล้วอะ มันหายใจไม่ได้อะ

เพราะหวั่นว่ามันจะกระทบหลายด้านอีก
ก็ยังประกาศเป็นเขตภัยพิบัติไม่ได้

ปกติอู๋ชนะอยู่ตรงริมโขงมองเห็นไทย

แล้วตอนนี้ไฟป่าก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ด้วย

สูงจะเข้าไปดับไฟมันก็ยากมันก็ลามไป

วันนี้สิ่งหนึ่งเราเชื่อว่าถึงเวลา ทั่วโลกด้วยเนอะ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่เขาประชุมกันระดับโลกระดับโลก
มันถึงเวลาที่เราจะต้องทวงคืนอากาศหายใจอะ
โอ้แต่มันก็ยากนะทวงคืนอากาศหายใจ

เก็บเหมือนเก็บค่าคาร์บอนเนาะหลายที่ก็ทำได้แล้วนะ

คือธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมไหนที่มันมีส่วนในการปล่อย

เดี๋ยวนี้เขาก็ไปทำเป็นเรื่องของคาร์บอนแทน
ก็คือไปหาพื้นที่ในการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น
หรือไปหาวิธีในบริษัทตัวเองเพื่อจะทำตรงนี้

โอเครู้ว่าฉันแก้ไม่ได้เพราะฉันจะต้องดำเนินธุรกิจต่อไป

พี่น้องไม่ว่าจะเป็นชาวเหนือ
ชาวอีสานจริงๆตอนนี้ต้องดูแลตัวเองอย่างหนักนะฮะ
จริงร้อนเขาก็บอกว่า

ร้องว่าล้างจมูกมันไม่ได้แพง
ถ้าคุณพอล้างได้สักวันละครั้งก็ยังดี

ตัวสเปรย์พ่นโควิดอะ

นึกออกป่ะที่ที่ของของของหมอไทยคิดน่ะ

เพราะว่าจริงมันก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่ง

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นขอส่งกำลังใจไปนะฮะ

ตอนนี้สถานการณ์หลายคนเป็นยังไงก็ส่งมาบอกเรากัน
ไปเคารพทงชาติกันสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ
เดี๋ยวกลับมาดิวอริสราขอบคุณตำรวจ

เข้าแล้ว เข้าว่าคุณหนุ่มเข้ามาดูด้วยวันนี้

ไปพูดใช่ไหม นางพูดว่าอะไรนะ

ขึ้นเลยเด้งขึ้นมาเลย ถ้าใจกากก็อย่าปากเก่ง
เป็นแค่สัมภเวสีอย่าเสอะใช่ไหม ทำตัวเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เออนั่นแหละ
คือด่าใคร ใครอะ คนอยากรู้กันมากเลยว่า จะคอมเมนต์รูปซะหน่อยพอเจอแคปชั่นปุ๊บอุ้ย
แต่หลายคนเข้าไปเขียนบอกว่าเอ๊ะด่าอีเจี๊ยบหรือเปล่าเพราะเมื่อวานพูดถึงอีเจี๊ยบ
จริงไม่น่าใช่อีเจี๊ยบนะคะปกติไม่น่าใช่อีเจี๊ยบนะ
แต่รูปหล่อนะรูปไม่ค่อยแมทกับวลีเท่าไหร่นะ
ไม่รูปก็ได้อยู่เพราะรูปเขาแบบ เอาอย่าง นี้ อย่างเอาอย่างนี้เหรอพี่อย่างเอาอย่างนี้เหรอ หรือ จะเอาหรือจะเอา
พร้อมบวกเนอะ นี่พี่หนุ่มอยู่ในแชทเหรอคะให้พี่หนุ่มพิมพ์ตอบหน่อยสิ

หลังจากที่ดิวอริสราเนี่ยเขาให้ข้อมูลต่างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ในฐานะพยานคดีเว็บพนันออนไลน์

โอ้โหทำให้มีการพูดถึง

ตั้งแต่ทุนจีนสีเทาแล้วก็ไหลมา

ประกอบว่าตัวเองเคยโดนขังโดนเอาปืน
มันเป็นความเจ็บช้ำเวลานางส่องกระจกตัวเองแล้วนางแบบว่า
มัน มันรอยแผลเป็นนาง มันเหลือรอยแผลเป็น
บางครั้งก็ดูสิบางทีหน้านางก็เบี้ยวไปด้วยเพราะนางโดนปืนตบนุ่งตบหน้า
จนในที่สุดก็มีคนพูดถึงมาเก้าแปดแปดแปด
แล้วก็พูดถึงเบนท์เดมอน
จนในที่สุดคุณเบ้นเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาจากฮ่องกง
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังถูกควบคุมตัวถูกต้องไหมฮะ

วันนี้เจ้าตัวก็โพสต์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า
ดิวขอขอบคุณคุณอาต่อศักดิ์สุวิมลสำหรับความเต็มที่ชัดเจน
และตรงไปตรงมาของคุณอาม
ขอบคุณคุณอาจากใจจริงฮะ
ขอขอบพระคุณพลตำรวจตีดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
และตำรวจทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ขอขอบคุณขอเป็นกำลังใจทุกคนปฏิบัติงานต่อไป
หลังจากนี้นะคะวันนี้ดิวพูดในฐานะที่เป็นดิวอริสรา
ที่ประชาชนเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ยังใช้ชีวิต
และยืนอยู่ในสังคมไทยนี้
บางคนก็บอกว่าหลายคนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ดิวเห็นและยังมีความหวัง
และความมั่นใจว่าตำรวจไทยที่ดียังคงมีอยู่ค่ะ
ตราบใดที่ดิวและประชาชนคนไทยยังคงอยู่ในประเทศไทยนี้
อยากให้เราทุกคนมีความเชื่อมั่นและมีความหวังเสมอ
สุดท้ายดิวขอขอบคุณทุกคนทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก
สำหรับกำลังใจและความห่วงใย
ดิวเชื่อว่าทุกการกระทำในชีวิตคนเรามีผลที่ตามมาเสมอ
เพราะดิวเชื่อว่าคำว่าดีจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้กับเรา
บางคนก็ถามนางว่านางจะย้ายไปอยู่เมืองนอกเมืองนานเลยหรือเปล่า

นางบอกไม่นางยังกลับมารับงานปกติ

ก่อนเพราะว่าลูกชายไม่ได้มาด้วย

ปรากฏว่าทนายตั้มแบบเมื่อวานนี้แบบ

คือจะบอกว่าที่ผ่านมาคือทนายตั้มเขาก็จะมีลุคที่เหมือนกับว่าฟาดฟันอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เวลาเขาออกมาเปิดเผยเวลามีข้อมูลอะไรต่างออกมา
แต่เมื่อวานน่าจะเป็นการแถลงข่าวครั้งแรกเลยที่เขาดูแบบ
ปวดใจเหรอร้องไห้อะน้ำตาคลออะ
มีการเล่าถึงอดีตของตัวเองอะไรแบบนี้

คือจุดเริ่มต้นก็มาจากที่ทนายตั้มโพสต์ถึงคุณชูวิทย์ใช่ไหมคะ

แล้วก็มีการออกมาบอกว่าเนี่ยคุณชูวิทย์รับเงินสารวัตรสัว
แล้วก็เอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลต่างนานา
คุณชูวิทย์ก็แฉกลับด้วยการโพสต์ภาพใบเสร็จรับเงิน

แถลงไปไถไปคือแลกกันคนละหมัด
เมื่อวานนี้ทนายตั้มก็เลยออกมาแถลงข่าวยอมรับว่า
ใช่ รับเงินค่าแถลงข่าว สามแสนจากลูกความจริงๆ
แต่เขาก็ชี้แจงว่าเขาไม่ได้รับทุกเคส
จะเป็นเคสที่ดูแล้วสุ่มเสี่ยงที่เขาจะโดนฟ้องเฉย
เมื่อเขาออกหน้าเขาก็ต้องเหมือนกับรับเงินส่วนนี้ไว้เป็นเหมือนหลักประกัน
เวลา ที่ถ้าโดนฟ้องเนี่ย ก็ไปใช้ในเวลาที่โดนฟ้องแบบนั้นไว้ สำหรับตัวเขา เอง

ทางโทรศัพท์๒๐นาทีกี่บาท

แล้วก็มีการพูดถึงนี่นี่จังหวะร้องไห้ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
พวกหนูอะ คือเอาง่ายครับเด็กๆลำบากอะครับนะ
ไม่อยากใช้คำพูดของลูกผมเลยนะครับ
ลูกลำบากครอบครัวลำบากนะ
หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่าเออ
ช่วยสังคมอะขอแค่ส่วนหนึ่งพอ
เรื่องนี้ ผมถูกฟ้องแน่นอน
ผมขอคิดเนี่ยแหละค่าแถลงข่าว

แล้วแต่ว่าผมหนักแค่ไหนกับเรื่องนั้น

ไอ้การคิดเงินค่าแถลงข่าวหรืออะไรใดก็ตามเนี่ย
หนึ่งหลายคนจะสงสัยว่ามันทำได้จริงไหม
ค่าตัวเขาเวลาแถลงข่าว หรือหรือค่าจัดงาน ใช่ค่ะค่าแถลงข่าว

ย้อนกลับไปจริงๆทนายตั้มเนี่ยเริ่มจากคดีหวยใช่ไหมที่คน ไทยรู้จัก เขา เรารู้จักทนายตั้ม แรกๆเนี่ยเป็น ที่ปรึกษา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เขาใช้คำว่า
ทนายประชาชน ทนายประชาชนไว้สำหรับคนตกทุกข์ได้ยากนู่นนี่นั่น
แต่คนไทยเริ่มมาสนิทสนมกับเขาเนี่ยเพราะว่าหวยครูปีชาดัง
หลังจากนั้นปุ๊บทนายตั้มก็มาทำให้กับลุงพลป้าแตน
ถูกค่ะหลังจากนั้นก็คือไม่มีงานที่เขาบอกว่าเขาไม่มีงานไปหกเดือน

คุณชุวิตก็บอกดูสิดูความเปลี่ยนแปลง
ชาวเน็ตก็บอกโอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้ทนายตั้มรวยจังเลย
ชีวิตหรูหรามีคนออกมาโพสต์ว่าอุ้ยใส่กำไร
เครื่องประดับรองเท้าเสื้อผ้าเดินทางแบบไหนยังไง
เขาก็เลยเหมือนออกมาบอกว่าคือก็เมื่อก่อนเขาเป็นใช้ชื่อทนายประชาชนใช่ไหม
เนี่ยเปิดเปิดไลฟ์สไตล์เหรอ ของทนายตั้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือเขาก็บอกว่าจังหวะที่เขาร้องไห้เขาพูดทำนองว่าแบบ
ก็เมื่อก่อนเขาใช้ชื่อทนายประชาชนช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก
จนลูกเขาถามว่าแบบพ่อทำอะแล้วพ่อได้อะไรแล้วครอบครัวเราอะแบบ
เหมือนแบบเหมือนทำนองว่าเออลูกเขาเองก็ยังไม่ได้แบบอะไรอย่างนี้เขาก็รู้สึกสะเทือนใจ

และการที่เขาทำงานหาเงินมาเพื่อดูแลครอบครัวตัวเองให้มีชีวิตที่ที่ดีและสบายเนี่ย

เพราะหลังๆทนายตั้มเนี่ยดาราก็ใช้กันเยอะ ถูกต้องไหม ครั้งหนึ่งคุณอ้ำพัชราภาก็เคยใช้ คุณหนิง ปณิตาก็ใช้ ก็คือกลายเป็นแบบทนายที่แมสอะ เป็นทนายในสื่ออะ อ่าใช่ ใช่ ค่ะ อ่า ใช่ อืม ค่ะ ซึ่งทีเนี้ย อืม อืม
เขาบอกว่าจริงการรับเงินค่าแถลงข่าวจากลูกความแบบนี้
ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิด มารยาททนายความนะคะ
คือหลายคนจะถามคำถามนี้ว่าทำได้เหรอมันผิดมัญญาติทนายความอะไรอย่างนี้ไหม
คือมันไม่ผิดจริงอันนี้ทนายนิด้าก็ออกมาพูดเหมือนกัน
ทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นตอนแรกมันเป็นทนายตั้มตีคุณชูวิทย์
คุณชูวิตตีกลับไปที่ทนายตั้มทนายตั้มออกมาแถลงข่าว
และตอนแถลงข่าวนี่แหละที่เมื่อวานนี้พี่หนุ่มพูดใช่ไหมคะ
ว่ามันมีการพาดพิงถึงรายการโหนกระแส
แล้วทนายตั้มเนี่ยก็พูดถึงทนายผู้หญิงคนนึง
ที่เคยไปออกโหนกระแสที่ว่าเรียกรับเงินสามแสน

คือจริงแล้วถามว่าทนายผู้หญิงที่ไปออกรายการพี่หนุ่ม
จริงไม่ได้มีทนายนิด้าคนเดียวแต่มันมีแค่ไม่กี่คน
ทนายนิด้าตอนแรกเขาก็ออกมาโพสต์ก่อนทำนองว่าเอ้ย
ไม่รู้ว่าอยู่หวยมาออกที่เขาได้ยังไง
เขาก็เลยอยากจะขอชี้แจงในแง่ของความบริสุทธิ์ใจว่าเขา
ไม่ใช่เขานะเขาไม่เคยเรียกรับเงิน
แต่อันนี้คือโพสต์หลังแล้วคือโพสต์ที่สองแล้วเขาบอกว่า
ตอนแรกเขาบอกว่าคิดว่าทนายตั้มคงไม่ได้หมายถึงเขาหรอก
แต่เขาอยากชี้แจงก่อนแต่โพสต์หลังก็คือเมื่อคืนนี้

หลังบ้านวงเล็บพยานบอกเล่าแจ้งนิด้ามาว่าพี่เขาหมายถึงหนูนี่แหละ
พี่เป็นทนายผู้หญิงเรียกเก็บค่าออกโหนกระแสครั้งละสามแสนบาท
งือไตร้ายคือแบบเขาก็พยายามเขียนให้ซอฟต์เนาะ
แบบใจร้ายแล้วก็เขาบอกเลยว่าทำไมพี่ถึงทิ้งบอม
ฟังเขาเล่ามาเน้นได้ยินมาว่ามันหลายเคสแล้ว
แถลงข่าวแต่ละครั้งไม่เคยมีครั้งไหนไม่กระทบคนอื่น
เพื่อสร้างความชอบทำให้ตัวเองเลย
นิด้าเคยศรัทธาพี่นิด้าไม่เคยนู่นนี่เนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ยาวเลยเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกพี่น้องกัน
พี่ตั้มทำหนูทำไมพี่เกลียดหนูเหรอ
เนี่ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีก
ซึ่งทนายนิด้าก็ยังคงยืนยันว่าเธอไม่เคยเรียก
ไม่เคยเลยด้วยซ้ำเธอบอกว่าตกใจนะที่อยู่ชื่อของเธอ
หรือว่าตัวเธอเองถูกไปพาดพิงอยู่ในการแถลงข่าวของทนายตั้ม
แล้วที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือทำไมคิดว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง
ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าพาลูกความไปออกรายการเนี่ยเอาจริงมันไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้

แล้วตอนที่ได้ยินเรื่องนี้ถามว่าโกรธไหม
บอกไม่ได้โกรธแต่งงใจมากกว่าว่าทิ้งบอมใส่เธอทำไม
พอพูดว่าทนายหญิงที่ไปออกเธอก็นึกถึงเธอคนแรกนั่นแหละ
เพราะก็เคยไปมาก็เลยงงว่าจะพูดขึ้นมาทำไม
หรือถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นความจริงเนี่ยก็มองว่าพูดแล้วเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา
ซึ่งทนายนิด้าบอกว่าก็ไปคุยกับพี่หนุ่มเลย

แล้วก็บอกพี่หนุ่มไปว่าช่วยหาหลักฐานที่ชัดเจนมากกว่าคำพูดของเขาได้ไหมเพราะมันไม่จริง
เพราะว่าไม่ได้เคยได้รับเงินจำนวนนี้และไม่ได้เคยเรียกเงิน
แลกกับการไปนั่งออกรายการกับเขาเลย ไม่เคยในทุกเคสเลยด้วย เคสเดียวก็ไม่เคย เงินค่าตอบแทนที่ได้รับจากการไปออกรายการ อย่า
แต่หนกระแสเลยในรายการอื่นๆที่เราไปอะนะก็จะเป็นจากรายการประมาณ สองถึงสามพัน บาท
นั้นมันมีวิธีอีกเยอะมากที่จะ
โดยที่ไม่ต้องดึงคนอื่นเข้ามาร่วมวงด้วย

ซึ่งอย่างที่บอกว่าในมุมของกฎหมายเนี่ย
เรียกเก็บเงินลูกความถามว่าผิดกฎหมายไหม

ไม่ผิดมันแล้วแต่ตกลงระหว่างทนายกับลูกความ
ถ้าพอใจจะจ่ายกันอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ทีเนี้ยทนายนิด้าบอกว่าในกระแสสังคมเนี่ย
มันอาจจะถูกโจมตีได้มันก็ต้องแยกออกจากกัน

ในฐานะที่เราเป็นทนายความ

หรือเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงในฐานะของทนายความ
จะใช้ความเชื่อแล้วทำให้คนอื่นเสียหายอย่างเดียวไม่ได้

ล่าสุดดีกว่ากลั้นขำไม่ไหว ทำไม

ใช้คำว่า คุณแซนบอก กลั้นหัวเราะไม่ไหว
ตอนแรกทุกคนงงเลยว่าเอ้าคุณคุณแซนมาเกี่ยวอะไรกับประเด็นนี้อะ

ว่าที่คิดแพงเพราะดูแลลูกความอย่างดี

ตอนนี้คุณไอแซนเสี้ยหมดใครเสี้ยนางนางเสี้ยกลับเห็นไหมล่ะ
ที่มีประเด็นกันมาหมดเลย
กวาดเรียบนี่คุณด่าเราว่า

ว่าดูแลลูกความดีนี่ไม่น่าจะจริง
เพราะที่แซนดำเนินคดีกับลูกความของทนายคนนี้
ล่าสุดอายการมีความเห็นส่งฟ้อง

ข้อหาแจ้งความเท็จเพิ่มหรือเปล่า
คงโดนแค่ข้อหามินประมาทเท่านั้น

คุณแซนกับคุณกระติกเนี่ยจะไปสารอาญามีนบุรี

ซึ่งเป็นคดีที่คุณแซนกับคุณกระติกเป็นโจทย์
ฟ้องหมินประมาทสามีผู้จัดละครดัง
ท้ายฝากถึงทนายความคนนี้ด้วยว่า
ดูแลลูกความให้ดีดูให้ละเอียดหน่อยก่อนจะทำอะไร

กลับมาที่คดีของคุณแซนที่ว่าเขาไปฟ้องหน่อยละกันนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าศาลเนี่ยนัดคุณแซนกับกระติก
ไปสอบคำให้การและตรวจพยาหลักฐาน
คดีที่เป็นโจทย์ฟ้องนายจริน
ก็คือสามีของคุณหนิงปณิตา
ใช่ ในข้อหามินประมาท

ถ้าอีกฝ่ายต้องการเจรจากลายเกลี่ยทำได้นะคะ

หรือเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียใช่ไหม

อ๋อเป็นตัวเงินตัวทองไม่ใช่ตะกรวดเนอะโอเค

ก็มอบหมายให้ทนายจัดการอย่างเดียวนั่นแหละ

อีกฝ่ายก็ไม่ได้เคยมีความพยายามติดต่อ

เรื่องโพสต์ที่ทำให้เธอเสียหายอะไรเลย
ส่วนตัวถ้าถามว่าอยากไกล่เกลี่ยไหม

ขอดูท่าทีอีกฝ่ายก่อนว่า

ส่วนตัวเนี่ยก็บอกว่าจะใช้สิทธิ์ให้เต็มที่
ทีนี้พอเห็นการแถลงข่าวของทนายดังเขาใช้คำนี้
เขาบอกว่ารู้สึกเห็นสัจธรรมมากขึ้น

แต่จำเลยที่หนึ่งและสองเคยคุยและเล่ามา

การกระทำของทนายเป็นคนละอย่างกับตอนที่อยู่หน้าสื่อ
คุณแซนบอกว่าอีกฝ่ายไม่แม้แต่จะขอโทษด้วยซ้ำ
ซึ่งก็อันนี้ประเด็นที่เรื่องไกลเกลี่ยแล้วนะ

ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังจะได้ยินคำขอโทษอยู่แล้ว
ใช้คำว่าแถลงไปถ่ายไปก็หมายถึงทนายคนนั้นแหละ

คุณชูวิทย์ก็บอกเขาก็จะไปพูดเลยว่าทนายคนไหน
แต่ก็จะมีวลีเด็ดของคุณชูวิทย์ออกมาทุกวันหลังจากนี้

ใช่ค่ะแต่หลังจากนี้คุณชุวิตจะไม่พูดแล้ว
เพราะว่าทนายอนัญชัยบอกว่าเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นกระบวนการของทนายแล้วก็กฎหมาย

มีโพสต์ล่าสุดว่ายังไงฮะของคุณชูวิทย์

นี่ ของคุณชูวิทย์ล่าสุดนี่

ตอนแรกคุณชูวิทย์บอกเป็นคนสีเทาบอกตัวเองก่อน

มีไหมลูกหนูช่วยอ่านหน่อยลูกหนูช่วยเล่าหน่อยลูก

ทนายสีเทา คือยังไงคะ

มันไม่ได้หมายความว่าผู้บริสุทธิ์จะเป็นผู้ชนะคดีเสมอ

แล้วแต่มาตรฐานของทนายและลูกความ

ขึ้นอยู่กับคุณธรรมของทนายเป็นสำคัญ

แต่การอาศัยสถานะทนายแล้วไปเก็บเงินค่าแถลงข่าว
ตั้งแต่เคยขึ้นโรงขึ้นศาลมานับครั้งไม่ถ้วน

เรื่องที่เอามาตีแผ่มาจากแหล่งข่าวเทาๆของผม
จะไปบอกให้ใครรู้ก็ไม่ได้มันผิดวิสัยจริยธรรมของผมเป็นอย่างมาก
หากเป็นโจรก็มีจิตใต้สำนึกได้เหมือนกันไม่ใช่มีเฉพาะในคนดี
เพียงแต่จิตใต้สำนึกโจรมันต่างกันมันออกจะดิบกร้าน
ชัดเจนตรงไปตรงมาเพราะไม่ต้องอ้างธรรมะปกป้อง
การที่ทนายอาศัยลูกความไปใช้ในการแถลงข่าวแทนกระบวนการยุติธรรม
จึงไม่ใช่วิธีการของคนมีจัญญบันวิชาชีพ
ที่ใช้เป็นสัมมาอาชีพเลี้ยงตัวเองอย่างครอบครัวทนายทั่วไป
ผมรวยจากอาบอบนวดก็ไม่ได้ปฏิเสธก็รับกันตรง
แต่ไม่เคยโกงใครบังคับใครให้มาทำงานหรือมาเที่ยวทุกคนเต็มใจหมด
แต่การใช้สื่อเป็นเครื่องมือให้มาฟังเรื่องราวซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ
เพื่ออาศัยไปเผยแพร่ในเรื่องที่ตัวเองได้ประโยชน์ส่วนตัว แบบนี้ผิดวิสัย
สื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอาวุโสแต่ขึ้นอยู่กับสำนึก
ว่าสิ่งที่นำเสนอให้สังคมรับรู้มีประโยชน์ไหน
ถ้าเป็นตลกก็สื่อความบันเทิงหัวเราะไม่ผิด
แต่ทนายที่ใช้สื่อเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างแยบยนต์เท่ากับสื่อก็โดนหลอกใช้
อันนี้เป็นกรณีศึกษาบอกไปถึงสมาคมสื่อและสภาทนายความ
พอจับได้ไล่ทันเรื่องค่าแถลงข่าว ก็ปัดพัลวันว่าแค่สองสามครั้ง
แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่กี่ครั้งอยู่ที่การกระทำแบบนี้สังคมและสื่อยอมรับได้ไหม
ถ้ามีคนขายยาไปจ้างทนายว่าความแล้วทนายเอาคนขายยาไปแถลงข่าวคิดเงินก็ทำได้
แต่สื่อจะกลายเป็นเครื่องมือแล้วผู้ต้องหาก็หนีไปต่างประเทศด้วย
เช่นกรณีดาราสาวเอมี่ที่แถลงแล้วหนีไปต่างประเทศจำได้ไหมคะ

ที่ว่าถูกจับคาบ้านเลยข้อหาค้ายา

ว่ายังไง อย่าไปอาศัยคราบคนดีอ้างในเพจ
ว่าเป็นทนายประชาชนเป็นอะไรเลย

เมื่อสังคมวิปริตต้องเลือกเอาเองแล้วครับ

เพราะเวลาตายผมยอมตายเดี่ยว
เมื่อมาคนเดียวก็ไปคนเดียว

นี่ไปเปิดไปเปิดศึกกับคุณชุวิตก่อนถูกต้อง
กำลังจะบอกว่า แล้วมันไปประเด็นอื่นๆอีก
ถ้าสังเกตดูค่ะถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ยแล้วถ้ามันโดนเส้นเขาอะ

แล้วเขาบอกว่ามันมีประโยคอะไรนะที่คุณศักดิ์สยามแถลงข่าวบอกว่า
คุณชูวิทย์สติไม่ดีตื่นมาลืมล้างหน้า มันเข้าเส้นเขาเลยประโยคนี้
ก็เลยเขาก็เลยบอกได้มาถ้าเขาเปิดถ้าคุณเปิดผมก็พร้อม
แล้วเนี่ยทนายตั้มเปิด เขาก็พร้อมสู้กลับเหมือนกัน
ก็ต่างคนก็ต้องมีข้อมูล
ก็ต้องดูที่ว่าทนายตั้มจะงัดข้อมูลมาเป็นไง
ถ้าสมมุติเป็นมวยตอนนี้ทนายทนายตั้มแพ้อยู่ถูกต้องป่ะถ้าชกมวยกันอะ
แต่ประชาชนชอบนะคะเพราะว่ามันได้ข้อมูล

ใช่ประชาชนบอกว่า ไม่ได้สนหรอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ

เดี๋ยวให้ประชาชนตัดสินใจเอง

แต่คุณชูวิทย์เขาแอบมีแต่เนื้อนะ

ก็ใช่ไงที่แบบอะไรดราม่าดึงน้ำตาไม่เอาแล้ว

โบ๊ะโบ๊ะ แต่ตอนนี้โบ๊ะไป โบ๊ะ
ปุ๊บมี อื่นๆมาอีกเพียบเลยนะคะ คนที่ เป็นคนเสพว่าจะเป็นนักข่าวอย่างเราหรืออ่า
หรือประชาชนก็ได้อ่านแล้วก็ทำการแบบวิเคราะห์อนาลิสิตไปว่าเออตกลง
ใครมาเนื้ออะไรอย่างนี้หรือเชื่อใครมากกว่ากัน

ตอนนี้ทุกคนก็คือขอบตาดำยิ่งกว่าตามข่าวดารา
เพราะบางทีมีแบบไม่ได้พูดชื่อออกมา

เพราะมันมีประเด็นทิ้งท้ายกันมาเรื่อย

แล้วต่างคนมีไปคอมเมนต์ในโพสต์ของแต่ละคนอีกโอ้
ต้องรอสรุปอะจริง

เป็นเรื่องของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ
ตัวลูกสาวเขาเองไปทำหน้าอก
ปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านเนี่ยไม่ถึงหกชั่วโมงเสียชีวิต
แม่ก็คือติดใจแหละว่าลูกสาวเสียชีวิตเนี่ย
ผลชนะสูตรออกมาเนี่ยทำไมมันถึงไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าอก
คือผู้สื่อข่าวค่ะไปถามนางจำปีอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ก็มีการร้องเรียนให้ช่วยตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของตัวลูกสาวเขา
ก็คือนางสาวขนกวันอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกสาวหลังจากเดินทางไปทำศัลยกรรมหน้าอกค่ะ
โดยกลับถึงบ้านพักของพี่สาวได้ไม่ถึงหกชั่วโมง
หมดสติแล้วก็เสียชีวิตนะคะ

ก็กลับมาเพื่อที่จะมาทำศัลยกรรมหน้าอก
แล้วก็มาพักกับพี่สาวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เขามีนัดผ่าตัดหน้าอกตอนช่วงเวลาประมาณ๒๑นาฬิกา
คลินิกในพื้นที่อำเภอปรักเก็ตจังหวัดนนทบุรี
เสร็จทำทั้งหมดเนี่ยก็เวลาประมาณสักยี่สิบสามนาฬิกา
หลังจากนั้นลูกสาวมีอาการซึมแล้วก็มึนงงแล้วก็มีอาการไอค่ะ
พอถึงบ้านเวลาเที่ยงคืนตัวลูกสาวเนี่ยเขาขอนอนอยู่บนโซฟา
แล้วก็หลับไปกระทั่งเริ่มมีอาการปวดตามร่างกาย
ก็เลยมีการไปบอกกับพี่สาวบอกว่าเขาปวดหลังมาก
มีอาการเจ็บปวดเพลียหลังจากนั้นไอหนักจนนอนหลับไปค่ะ
ที่พี่สาวเองเขาก็เป็นห่วงเข้าไปดูตอนช่วงเวลาประมาณตีสี่
จากนั้นก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ให้มาช่วยเหลือ
แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
ทีนี้ค่ะในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมก็มีการไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็ได้ใบชนะสูตรศพมาแต่ก็มีการระบุสาเหตุการเสียชีวิต
บอกว่ามีเลือดออกบริเวณหน้าอก แต่เขาไม่ได้ระบุว่ามีการผ่าตัดทำหน้าอก
พี่สาวเนี่ยเขาก็นำศพเนี่ยนะคะไปที่บ้านจังหวัดนครราชศรีมาไปทำพิธีสามวัน
รวมไปถึงก็มีการปรึกษากันเนื่องจากว่าไม่เชื่อในการชนะสูตรการเสียชีวิต
ก็เลยมีการพูดคุยกับทางญาติบอกว่าอ้าวจะให้เก็บศพเอาไว้ก่อน
แล้วก็ได้ร้องเรียนสื่อมวลชนเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือหน่อย
เขาอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยชันสูตรศพอีกครั้งหนึ่ง
ลองไปฟังเสียงน้องสาวของผู้เสียชีวิตดูค่ะ แล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึง เขาก็เลยมามาถึงปุ๊บเขาก็วัดชีพ
ชีพจรอ่อนมาก อ่อนมาก หนูอ่าเขาก็เลยจะปั๊มหัวใจแล้วทีนี้พี่เสริมหน้าอกมาปั๊มไม่ได้ อ่าหนูก็เลยบอกให้ขอให้เขาใส่อ่าออกซิเจนให้หน่อย แล้วเขาว่าชีพจรอีกทีนึงคือชีพจรอะไม่เต้นแล้วชีพจรหยุดเต้นแล้ว แล้วเขาก็เลยบอกหนูว่า พี่หนูอะเสียชีวิตแล้ว มีหมดทุกอย่างค่ะ
แต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้บอกกับคลินิกยังไม่ได้แจ้งกับคลินิก
เพราะว่า หนูกลัวคลินิกเขาจะหนีเขารู้แล้วว่าทำนมมาแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วตาย
ทาง สนสพไว้แล้ว
ปรากฏว่าพอมีเหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่คลินิกดังกล่าวนะคะที่ปากเกร็ดนนทบุรีก็พบว่าคลินิกตอนนี้ก็คือลักษณะก็คือเป็นตึกอาคารพาณิชย์สี่ชั้น ก็เปิดคลินิกเสริมความงามประเภทต่างๆแต่มีการแปะป้ายเอาไว้ค่ะบอกว่าปิดให้บริการไม่มีแพทย์ ปิดเลยตอนนี้อืม
บิ๊กเรียน เมื่อกี้นี้เพจบิ๊กเรียน
ไม่คือมีคนเอามาลงในใน Twitter ติดแฮชแท็กข่าวใส่ไข่
เป็นเพจบิ๊กเกรียนนะคะ

สลิปโอนเงินจำนวนสามแสนห้าหมื่นบาท
ก็ เนี่ย

เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ขอติดตามข่าวตรงนั้นก่อนสิ
ติดตามข่าวกันต่อซิว่ายังไง

พอเราแบบว่ามีพูดถึงกรณีของคุณเอมมี่ใช่ไหมคะ
คนก็ถามว่าแบบแล้วตอนนี้คดีของคุณเอมมี่ไปถึงไหนอะไรยังไงบ้าง

ถ้าเกิดเราดึงได้แล้วก็เรารวบรวมข้อมูลที่คุณชุวิตสรุป
ไปดึงดึงของเขาแต่เขาด่าด้วยเนาะ อืม
ไทยรัฐนิวโชว์

ไทยรัฐนิวโชว์ไลฟ์อยู่เดี๋ยวเราพยายามดึงออกมาก่อน
จากไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ เรา อืม

สำนักพุทธ ตรวจสอบพระจับหญิงนวด

คุณไปดูก่อนเดี๋ยวจะคิดภาพไม่ออก
ลูกศิษย์เนี่ยแห่ป้องว่าด่าแบบไร้สาระคือเรื่องของเรื่องผู้อำนวย โอ้

เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

ก้นนะอืม เออแล้ว
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์บ้านยางยายยายขลุยตำบลท่าแค่จังหวัดพัทลุงเนี่ยครับ
หลังเกิดเหตุนางสาววิรัยวัลอายุห้าสิบสามปี

อมพลึก แล้วก็ไปหาพระภูมิพัฒน์ก็คือเอาง่ายๆ ปากต่อปาก
บอกว่าพระองค์เนี่ยสามารถรักษาได้มีวิธีโบร่ำโบราณมารักษาชาวบ้านเขาร่ำลือกันอย่างนั้น
โดยพระเนี่ยเขาก็จะใช้ค้อนเนี่ยตอกไปตามลำตัวก่อนใช้นอนบนแคร่สูงหกสิบเซนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ปูสังกษีด้านล่างเอาถ่านไฟก่อให้ร้อนให้นอนประมาณสามสิบนาที
พอลุกขึ้นมาเพราะว่า เท้าแผ่นหลังก้นขามันเป็นแผลผู้พองอะเพราะมันใช้ความร้อน

ในที่สุดก็ต้องไปโรงพยาบาล
ก็ไปสอบถามลูกศิษย์ลูกหาว่าพระภูมิพัฒน์เนี่ยอยู่ไหน
ปรากฏว่าติดกิจนิมนต์ไปรักษาญาติโยมในพื้นที่ที่นครศรีธรรมราช ไปรักษา

จากนั้นลูกศิษย์ก็ได้ไปด่านักข่าวว่าเรื่องดีมีตั้งเยอะทำไมไม่ทำ

มาทำเรื่องไร้สาระ ทำให้พระเสียหายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะที่คณะสงฆ์ที่มามาก็บอกว่าเรื่องที่นำไปลงนั้นน่ะ
มันทำให้คณะสงฆ์เสียหาย นักข่าวมีเจตนาอะไร
นายเสน่ห์เปิดเผยอย่างนี้ครับนายเสน่ห์ก็คือผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนา
เขาบอกเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบการขอใช้โรงเรียนเปิดเป็นสำนักสงฆ์ก่อน

ยังไม่มีการดำเนินการยังถือว่าเขาผิดอยู่นะครับ
แล้วก็การรักษาผู้หญิงนั้นเอาจริงแล้วมันไม่ใช่กิจของสงฆ์

นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะกระทำโดย
นี่คือจับที่ก้นใช่ไหมน่ะก้นอะ

เพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินใจได้คือ
เจ้าคณะสงฆ์เป็นผู้ดำเนินการเองว่า
จะปาราชิกหรือไม่หรือแค่อาบัติ

ลองดูดิฟังเสียงของคนที่ไปรักษาหน่อยไหมคะ
มันมันได้หลายเส้น

ก็แนะนำ ก็คือปากต่อปากเดี๋ยวเขา

ว่าว่าเขารักษา
ผมรู้จักแกเล็กๆแกเป็นคนครอบครัวที่ลำบากยากจน
เลยเรียนหนังสือต่างปลาบวชเรียนแล้วนะเรียนหนังสือต่างปลา
ไม่จับจบมาเรียนน้อยสูงนะแล้วก็ซื้อ

ไม่แน่ใจว่าแกปั่นพื้นนะ

บวชแล้วก็ไปเรียนที่วัดผู้เรื่องการนวด

ว่าไปเรียนที่ ไอ้ไรเดี๋ยวเฉียงไม้นู่น

ใช่รู้สึกตอนนั้นที่รถเมย์เคยเจอ

เป่าไฟฟูฟูด้วยนะหนู

แต่เรื่องที่สองที่น่ากลัวกว่าคือ

แต่ปรากฏพระองค์นี้คุณมีใบแพทย์แผนไทยหรือเปล่า
แม้จะเป็นแพทย์แพทย์ตำรับแพทย์ตำรา
แพทย์แผน มันมีหมดอะ แผนโบราณอะไรก็แล้วแต่

คือจะแผนไหนศาสตร์ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคนไข้อยากไปรักษา
ในศาสตร์แบบไหนแต่คือถ้าเจ็บป่วยก็คือต้องหาหมอ

ถูกไหมอะเพราะว่านั่นคือเฉพาะทางสุดแล้วอะ
ถ้าไม่สบายใจค่อยไปหาพระได้ไหมล่ะ
ไปฟังธรรมไหว้พระอะไรอย่างนี้
อันนี้เข้าใจแล้วเขาคงเข้าใจว่าแบบไปเอามา
ไปหาหมอหมอก็คงบอกให้ยาเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่ลองคงหาวิธีอะไรแปลกใหม่แต่แค่ว่าสุดท้ายไปนอนแผ่ตรงนั้นอะ
แล้วความความร้อนแล้วมีใครควบคุมความร้อนถูกไหมคะ
บางทีใส่ถ่านไปสองก้อนไฟฟู้ขึ้นมา

ใช่ใช่เออย่ำอะเขาเรียกย่ำไฟหรืออะไรสักอย่าง

ถ้าถูกแต่แบบว่าทางกรมการแพทย์เขายังไม่อนุมัตินะ
ไอ้ที่เท้าไฟที่ฟู้ฟู้ฟู้

มันเป็นแพทย์แผนไทยมีแต่ไม่ใช่แบบว่าหมายถึงหมอ

ไม่รับรองเป็นแบบกิจลักษณะว่าในตำรา

แบบสปาแผนไทยอยู่นึกออกป่ะ
เหมือนนวดถามว่าไอ้นวดเส้นรีดเส้นอะ
ถ้าเราแจ็คพอร์ตมาก็อาจจะเจออมพฤกษ์อมพาตก็มีเยอะอยู่ อื

ถ้าพระไม่เห็นแก่ผ้าเหลืองศรีกาเห็นแก่พระหน่อยได้ไหม

ผู้ชมเขียนบอกว่าไม่สบายตัวไปหาหมอ
ไม่สบายใจค่อยไปวัด

ภาพนี้ทั้งไม่สบายตัวและไม่สบายใจเลยล่ะ

ถ้าพูดถึงการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียว สิบเอ็ด

คือแบบว่าเราเผลอเหมือนแบบว่าแป๊บเดียว
มานาน มันอยู่มานานมันอยู่กัน อยู่จนมาแบบ มันอยู่มาตั้งแต่ Lazada เนี่ยเป็นเป็นเป็นแรก ๆ ที่เรารู้จักการช้อปปิ้งออนไลน์

แล้วก็แน่นอน สิบเอ็ด ปีของ Lazada พบกับดิวสุดปังเซลล์ใหญ่ครบรอบ สิบเอ็ด ปีกับ Lazada
ส่วนรถเนี่ยนะฮะแรงสูงสุดหกต่อรถอัตโนมัติทันทีในคำสั่งซื้อซื้อเดียวนะครับ

เพราะเขาแจกสนั่นกับคูปังคืนเงินสูงสุด หนึ่งร้อย
แถมสมาชิกใหม่ได้รับเงินคืนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมยังพอมีเวลาอยู่นะ

วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมหนึ่งทุ่มตรงนี้เลยเท่านั้นนะฮะพรุ่งนี้วันนี้เท่าไหร่แล้วนะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้ว เรายังมีเวลาอีกประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูก
แต่ถ้าเวลามันเซลล์เงี้ยจะไปดูไว้ก่อนมันมีอะไรแล้วเราเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน
เข้ามาดูทัน ไม่เข้ามาเลย รู้เลยว่าอันนี้ไม่เข้าห้างกันอีกแล้ว ไม่บางทีไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไปซื้อเครื่องอะไรมัน บางทีมันไม่เวลา
เขาบอกว่าชาวเน็ตไม่เคยได้พักกันจริงหลังจากเพจ
เจ๊มอยร้อยแปดเขาโพสต์ข้อความถึงดาราตัวแม่ระบุว่าเอาเงิน
ไปจ่ายค่าสารหมดแน่อะ งานละครก็ไม่ค่อยมีไม่แปลกที่จะรับ
งานกินข้าวกับนักการเมือง แค่กินข้าวจริงๆนะอยากไปกิน
ด้วยจังหนูหิวกินข้าวเท่ากับ อีพิมเมียทนายกี้ งานเนี้ย
ชาวเน็ตหลายคนก็แหกไปคอมเมนต์เช่นโจทย์คือขึ้นศาล
อยู่ตอนนี้งานละครไม่ค่อยมีอีเจ๊เรียกแม่ต้องมีคดีเยอะ
สินะถึงต้องจ่ายค่าฟ้องร้องโดนคดีทั้งบ้านน้องสี
ชมพูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็มีฉากเฉิกอะไร
ด้วยไงลูก รู้เลยว่าใครก็ทั้งบ้านโดนคดีกันหมด อืม
ย่อมต้องใช้เงินเป็นการต่อสู้เยอะหน่อย แต่ก็เห็นนาง หรอ
ไม่รู้หลังไม่ค่อยได้ยินเรื่องนี้นานแล้ว ถ้าพูดตรง
ตรงนะแม่ก็รับงานกินข้าวนักการเมืองนะ แม่ นางจะ
อยากรู้รับงานกินข้าวนี่คือคือแค่ไปนั่งกิน
ข้าวเป็นเพื่อน ใช่อันนี้เขา ไม่พี่ว่ามันไม่มีแล้วล่ะทุกวันเนี้ยไอ้
งานกินมันมีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเพราะทุก
วันนี้เมื่อก่อนอะเวลาที่ดาราเขาหาว่าอะหนึ่งเป็น
เด็กเสียเด็กคนนู้นเด็กคนนี้ไปอย่างนู้นอย่าง
ทุกวันนี้แบบพี่ว่าดารามันหาเงินได้เยอะกว่าไปรับ
การไปนั่งทำงานกินข้าว หรืออาจจะไปคุยดีลงานกับ
เพราะเดี๋ยวนี้นักการเมืองเขาก็มีธุรกิจกันแบบเขาเรียกว่า
อะไรนะ อาจไปคุยว่าทำผลิตไม่รู้แต่อันนี้เขาบอก
รับงานกินข้าวถ้าสมมุติดูกันจริงเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้อง
เดาเลยว่าเป็นใครถูกต้องไหมล่ะแต่ฉันก็เห็นมันนั่ง
ไลฟ์ขายของทั้งวันเปล่าวะ อืมก็จริง อืม อืมแม่แล้วล่ะรับไง
กินข้าวนักการเมืองคือแม่แล้วล่ะเหรอกินข้าวต้องเอาเงิน
ไปจ่ายเขาหรือเขาจ่ายเราคะ โอ้โห พี่มดพูดอย่างนี้เดี๋ยวเป็น
ประเด็นอีกนะเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกนะ เราไปกันต่อ
อย่างที่บอกที่จริงข่าวใส่ไข่บอกมันเป็นในใน
ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ข่าวใส่ไข่นะพี่มดบอก
เพราะว่าคนนี้รู้เออคือสำหรับแฟนเพลงยุคเก้าศูนย์
แกรมมี่อาร์เอสเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเลยค่ะ
ออกมาโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่ากลางปีนี้เนี่ย มา
แน่นอนเปลี่ยนแผนทุกแผนที่คุณเตรียมไว้อะไรปีนี้เป็น
ปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์คอนเสิร์ตต้องมี เอส ด้วยนะคะที่
หยุดทุกคอนเสิร์ตโปรดสังเกตว่ามีเอสที่ท้ายคอนเสิร์ต
เตรียมเปลี่ยนแผนทุกแผนที่คุณเตรียมไว้ปีนี้ประเดิมปี
ยี่สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคม เก้าถึงสิบ กันยายน แล้วก็ ยี่สิบแปด
ถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยศิลปินของทั้งสองค่ายที่จะมาขึ้นเวที
รุ่นนี้กันเลยคุณเจเจตรินต้องประกบคู่กับคุณทัศน์ณตะกัวทุ่งค่ะ
คุณมอสปฏิพาณก็ไปประกบกับคุณเต๋าสมชาย
คุณทาทายังคู่กับคุณนุ๊กสุธิดานะคะ

เกอรี่เบอรี่ อยากดูแมทนี้มากเลยอะ
คุณเป๊กผลิตโชคคุณไอซ์สรันยูไปปะทะกับแดนบีมนะคะคุณ
สาวลักษณ์กับคุณแหม่มพัชริดา ถูกคุณโบสุนิตา ต้องคู่นี้ปานธนพ ร นิวจิ๋วต้องคู่กับ ลิเดียไปเลยจ้ะ เออนี่ถูกคู่มากเลย นี่ สายพลัง เสียง เออ อุ๊ยอยาก
แล้วก็คุณอ๊อฟปองศักดิ์กับคุณดังพันกร แล้วก็โจ๊กโซคูกับคุณฟุกไอน้ำ
พี่ฟุ๊กก็คือเป็นไอดอลของเด็ก ทางเดียวกัน
คือเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นศิลปินมาร้องเพลงกัน
แต่ อาร์ เอส เขาก็ไม่เคยเอาเพลงเขาออกมา

อย่างเช่นของคุณทัศน์เขาจะร้องเพลงของเขา
คุณเจจะร้องเป็นเพลงของเขาในเวทีเดียวกัน

ก็คงไม่คนละท่อนหรอกเพราะงานนี้เป็นงานใหญ่

เดี๋ยวนะอันนี้แค่เปิดล็อตแรกนะ

ขอ แม่ขอนำเสนอควรจะใช้ ปังเหมือน
ดีเจหรือพิธีกรในยุคนั้นด้วย
มดดำคชาพา จริงจริง
มันจะได้ feel แบบบรรยากาศ เชิญขึ้นไง

เงียบแบบนี้ปรากฏไปอยู่โผล่อยู่บนเวทีนะจริง แต่ไปเชิญฝั่ง อาร์ เอส นะ

พรุ่งนี้คุณได้รอหาบัตรคุณจองกันให้ดีนะครับ

ใช่ เนี่ยคนกำลังตั้งตั้งดูอยู่ว่า หมดจน

สุดเท่าไหร่นะห้าพันห้า ยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้ราคาเลย

มีคนบอกว่าอยากดูพี่น้อยวงภูกับพี่เสกโลโซ
โอ้โหพี่เสกหายไปไหนแม่พี่เสกล่ะ
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ลูก อ๋อเหรอ
เขาก็ยังร้องเพลงอยู่ มีคนบอกว่า

เนี่ยรออยู่ว่าจะมาไหม มีงานคอนเสิร์ตเกือบทุกวันนะแองจี้

แต่บอกว่าพรุ่งนี้ไมโครก่อนจองบัตรให้ทันก่อนนะฮะ

ไปพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อ
เขาบอกว่าห้างแทบจะแตกอยู่แล้วนะคะ
หลังจากเจอเซลปรายนี้ต้องถามแบบ

แฟนคลับมารอแน่นขนาดเท่า

หมาโกเดิร์นรีทิเวอร์เนี่ยนะ
จุ๊มเหม่งไงพี่มด จุ๊มเหม่งคือดังมาก

จุ๊มเหม่งมีอะไร
แก๊งขนปุยพันโกเด้นนี่ไงจุ๊มเหม่งดูหน้าน้อง
เขาไปบุกห้างที่โคราช
แล้วก็โชว์ตัวอวดความน่ารักของเจ้าจุ๊เหม่ง
แล้วสร้างปรากฏการณ์จุ้มห้างแตก
เพราะแฟนคือแห่มาให้กำลังใจแบบ
ดู ดูคิว ให้ดู เอฟ ซี
นี่เพื่อจุ๊มเหม่งตัวเดียวเท่านั้น
เม้นต์บอกว่านี่รีบออกจากบ้านมาเพื่อเจอจุ๊มเหม่งเลยนะ
แต่ขนาดมาเร็วแล้วที่นั่งก็ยังเต็ม
ต้องไปยืนดูจากชั้นบนถึงจะเห็นซุปตา
แต่ยังไงก็จะสู้เพราะว่าอยากจะเจอจุ๊มเหม่งตัวจริง
บางคนขับรถข้ามจังหวัดมาเจอจู

ใช่ไหม แล้วให้จุ๊มน้ำ อะไรอะจุ๊มนอนไม่หลับ ค่ะ

อนเทนต์น่ะเก่ง ฉันว่าคน วันนี้จะ ใช่
ทำเก่ง คนทำคอนเทนต์น่ะเก่ง ใช่ เพราะเอาจริง ๆ คือหมามันก็มันก็หมาเนาะ มันต้องขยันทำ
น้ำเย็นนะ น้ำเย็น น้ำเย็นอันนี้งงน้ำแข็งไปอีก คุณไม่งงน้ำแข็งไปอีกลูก
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาตินะฮะ

สิบห้าวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ค่ะ ข่าวใส่ไข่